คุณผู้ชมคะพาไปดูที่จังหวัดบุรีรำนะคะ

ก็มาปีนที่อาคารชั้นสองของสำนักจัดหางานจังหวัด
แล้วก็ขู่จะกระโดดลงมาฆ่าตัวตาย

เขาต้องไปเกลี้ยกล่อมกันเป็นชั่วโมงเลยค่ะ
จังหวะวินาทีที่เกลี้ยกล่อมพูดกันอยู่นานแบบนี้ค่ะ
เคลียร์อะไรยังไงครับ ก็บอกให้มาเคลียร์ภาระหนี้สินทุก
แล้วก็ต่างคนต่างจบ เรื่องบ้านเรื่องรถ ไอพี่เป็นอะไรกัน เป็นเมียแกอีกคนนึงค่ะ เป็นถึงสี่เก้าหัวหน้าส่วน
ราชการทำแต่ไม่คิด
คือผู้หญิงเนี่ยเขาก็ระบายออกมาหมดเลยนะโอ้โห
เลี้ยงดูเลยเคยสัญญาว่าจะส่งเงินส่งเสียให้ลูก

ประโยคเมื่อกี้คือก็เป็นเมียอีกคนนึงอะค่ะ
เหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นช่วงหัวค่ำเมื่อวานนี้

ผู้หญิงคนนี้ค่ะอายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี
เธอก็ปีนขึ้นไปบริเวณระเบียงชั้น๒

แล้วก็เดินวนไปวนมาตรงนั้นน่ะ
ตะโกนเหมือนกับเป็นการตัดเพาะปัญหาชีวิต

คือเหมือนกับแบบทำไมไม่มาเคลียร์ให้จบ
ถ้าเกิดไม่มาเคลียร์นะจะทำให้อายไปเลย

เขาก็ต้องระดมกำลังกันค่ะไปเกลี้ยกล่อม
เพราะว่ากลัวไงว่าเธอจะคิดสั้นแล้วก็จะกระโดดลงมา
ก็ใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงนึงค่ะ
ที่จับใจความได้จากที่เธอพรั่งพรูออกมาเนี่ยนะ
ซึ่งข้าราชการคนนั้นเขาก็มีภรรยาอยู่แล้วนะคะ
แล้วก็ต้องการให้ข้าราชการระดับสูงคนนี้มาเคลียร์ปัญหาหนี้สิน
ทั้งเรื่องค่าบ้านค่ารถที่ขาดผ่อนส่งมาหลายงวด
จะจบเรื่องทุกอย่างแล้วเจ้าหน้าที่เขาก็เหมือนกับเกลี้ยกล่อมอะค่ะ
บอกว่าให้สงบสติอารมณ์ลงก่อนนะเดี๋ยวจะติดต่อให้
แต่ว่าอย่าไปยืนตรงระเบียงตรงนั้นเข้ามาข้างในตึกก่อน

เธอก็เริ่มใจเย็นลงแล้วก็ยอมปีนกลับเข้ามาด้านใน
หลังจากนั้นก็ไปตรวจสอบในห้องทำงาน
พบว่าภายในห้องก็มีคอมพิวเตอร์
มีกระเป๋าสะพายแบบผู้หญิงใบหนึ่งวางอยู่บนโซฟา
มีปิ่นโตอาหารถูกเปิดออกเหมือนกับเปิดออก
พร้อมที่จะรับประทานวางอยู่บนโต๊ะนะคะ

ซึ่งเป็นสัญญายินยอมจ่ายค่าเลี้ยงดู
และยินยอมจ่ายเงินผูกพันระหว่างที่คบกัน
รับผิดชอบผ่อนบ้านผ่อนรถหนี้นอกระบบบัตรเครดิต
แล้วก็ค่าเลี้ยงดูอีกเดือนละหนึ่งหมื่นบาท
ทีนี้มีการนัดมาเคลียร์ปัญหากันเมื่อวานนะคะ
ไม่ได้มาตามที่นัดกันไว้ก็เลยทำให้ฝ่ายหญิงเกิดความเครียด

แต่ปรากฏว่าไม่มีใครรับสายนะครับแล้วมีการตัดสายไปนะครับ